ไปดูเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นที่พิศนุโลกคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดก็ได้เข้ามอบตัวแล้วนะคะโดยอ้างบอกว่าผู้ตายมาเป็นชู้กับภรรยา
แล้วก็เคยมายิงบ้านเขาค่ะ
พลตำรวจตรีวรวัตรมะลินะคะรองผู้บังคับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
วันนี้ก็ไปร่วมสอบปากคำนะคะนายบาดินพาพิมพ์อายุสี่สิบเอ็ดปีผู้ต้องหา
ซึ่งสองคนนี้ก็ดูจากนามสกุลก็คือเป็นญาติกัน
ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ติดต่อเข้ามอบตัวผ่านนักการเมืองท้องถิ่นที่อบตหินลาดอำเภอวัดโบสถ์เมื่อเช้านี้นะคะ
เอาปืนมาด้วยนะคะโดยกำลังตำรวจก็เข้าไปควบคุมตัวเพื่อที่จะนำตัวไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
นายบาดินเนี่ยรับสารภาพว่าที่ทำเพราะว่าแค้นที่ผู้ตายมายุ่งเกี่ยวกับภรรยาของเขานะคะ
โดยนายบาดินอ้างว่าภรรยาบอกกับเขาว่าแบบนั้น
แต่ภรรยาเนี่ยบอกว่านายบาดินคิดไปเองเพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นญาติกับเธอก็ไม่มีทางที่จะเป็นแบบนั้นได้นะคะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งนายบาดินก็อ้างว่าผู้ตายเนี่ยเอาปืนมายิงบ้านเขาเมื่อกลางเดือนที่แล้วด้วย
ตอนก่อเหตุเนี่ยนะคะก็ไปรับนายมนูนะคะ
เอาปืนจี้บังคับเข้ามาอ้างว่าจะมาเคลียร์ใจกับผู้ตาย
แต่พอมาถึงก็ปรากฏว่าภรรยาของนายแวงมาวุ่นวายทั้งที่ตนเองจะมาเคลียร์กันสองคน
ก็ยืนยันว่าตั้งใจยิงผู้ตายเพียงคนเดียวค่ะ
จับได้ยังไงครับ มีหลักฐานอะไร เมียผมพูดเอง เขาพูดว่าไงพี่ เมียพูดว่ายังไง อ่า ผมถามครับ ว่ามีเขาคนนี้หรือเปล่าเมียก็บอกว่ามี แต่ประเด็นนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักครับ ประเด็นหลักก็คือเขามายิงบ้านผม อืม หลังจากนี้ก็จะนำตัวนายบาดินไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพต่อไปนะคะ